ยุติศึกประธานสภาชูก้าวไกลเพื่อไทยนั่งรอง
เดาหนึ่งคือเก้าอี้ประธานสภา

น้ำแข็งสรุปข่าวให้แล้วครับคุณผู้ชม
นายภูมิไทยเวชยชัยครับ
ภูมิธรรมเวชยชัยขออภัยไม่ได้อ่านชื่อ

รองหัวหน้าพักเพื่อไทยแล้วก็คุณประเสริฐจันทรลวงทอง

มอบหมายให้ทีมเจรจาไปคุยกับก้าวไกลใช่ไหม
สรุปแล้วนะ จุดยืนเพื่อไทยก่อน
ย้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่ห้าร้อยเท่าไหร่แล้ว

เกี่ยวกับกรณีการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
ว่าเพื่อให้เรื่องดังกล่าวนะครับเดินหน้าไปด้วยดี
พักเพื่อไทยจึงเห็นชอบในหลักการ
ที่จะให้พักที่มีคะแนนเสียงสสเขตและบัญชีรายชื่อ
รวมมาเป็นอันดับหนึ่งทำหน้าที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
ส่วนตำแหน่งรองประธานสภาอีกสองคน
ก็ควรจะมาจากพักอันดับสองเอาสองเลยนะ

เพราะว่าคะแนนเสียงของก้าวไกลและเพื่อไทยห่างกันไม่มากนี่
ส่วนเรื่องรายละเอียดของการประสานงานนะครับ
ขอให้เป็นหน้าที่ของคณะทำงานที่เกี่ยวข้อง
เป็นเรื่องที่พักเก้าไกลและเพื่อไทยต้องมาคุยกัน
แล้วเมื่อกรกตรับรองสอสอครบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว
จะมีการหยิบยกเรื่องนี้นะครับมาคุยกันหาข้อสรุปในที่สุด
แต่ในส่วนของพักเพื่อไทยขณะนี้ยังไม่มีการคุยเรื่องการวางตัว
นายอดีศรเพียงเกตว่าที่สสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยนะครับ
ระบุว่า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ
เขาจะนำเรื่องนี้ไปสอบถามในที่ประชุม
ว่าที่สสของพรรคเพื่อไทยเขาว่า
ทำไมไม่แจ้งให้สมาชิกทราบก่อนไม่ใช่ไปตัดสินใจกันเองนะครับ
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ นะครับ
เป็นก้าวไกลไปแล้วเหรอโอ้โหนี่ถามอย่างนี้เลยนะ

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ตำแหน่งนายกตอนปีหกสองมาแล้วเนี่ย
ทั้งที่พักเนี่ยก็มีชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของตัวเองอยู่
นายอดิศรบอกว่าจะไปกลัวเขาตลอดไม่ได้นะครับ
เหล็กต้องอยู่เฉยจะอ่อนได้ยังไง
คุณอยากจะได้ตำแหน่งทุกตำแหน่งคุณต้องหาได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียง
สภาเนี่ยเขาเอาเสียงกำหนด ไม่ใช่ว่า คุณได้ร้อยห้า
คุณจะหาว่าเอาเดือนเอาพระจันทร์เอาดาวอังคาร
คุณผู้ชมครับส่วนการประชุมแกนนำแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ

ยี่สิบสองครับ อ๋อเดี๋ยวรอรออะไรยี่สิบเอ็ดก่อนไหม
หลังจากทุกฝ่ายเห็นว่าควรรอกรกต.
กรกตเขาอาจจะประกาศรับรองผลการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ก่อนไง
จะได้ไปคิดกันให้สละตะนะครับ
ซึ่งก็มีรายงานว่าพักเก้าไกลเตรียมจะแถลงเรื่องตำแหน่งประธานสภา
อย่างเป็นทางการ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เหมือนกัน
งั้นก็เดี๋ยวรอดูเพราะว่าที่แรกเขาบอกว่ายี่สิบคุณ
อิงจะไปชิมอะไรนะกาแฟส้ม ที่โซบาเอออ่า อ่า
เดี๋ยวรอวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยน่าจะมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองเยอะพอสมควรก็
ที่ว่าคาดการณ์คาดการณ์เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่